เจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในรู้ก่อนร้อนหนาว
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์เมื่อสักครู่นี้คุณเขมสอนถามนะครับว่าช่วงนี้ทำไมร้อนเหลือเกิน
ตอนนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับโลกของเรานั้นเริ่มหันบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ
เข้าใกล้บริเวณแนวตั้งฉากของดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้น
ต่อจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิในหลายพื้นที่จะสูงขึ้นครับ
แต่ว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นจากการตรวจสอบ
ก็พบว่าตอนนี้ยังคงได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูง
แต่ว่าแผลลงมาครั้งนี้เป็นกำลังปานกลางเท่านั้นแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ลักษณะดังกล่าวจึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้น อากาศยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆหนาวๆในช่วงเช้ากับช่วงค่ำ
ความชื้นเหล่านี้เองมีอุณหภูมิสูงนะครับจึงทำให้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับหลังจากที่บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมานั้น
ก็เหนียวนำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
แน่นอนครับเมื่อมีกำลังแรงขึ้นแบบนี้สิ่งที่ยังคงต้องย้ำเตือนกันก็คือเรื่องของสถานการณ์คลื่นรวมไปถึงสถานการณ์ฝนนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย พื้นที่สีแดงนะครับยังคงอยู่จุดเดิมๆ
ก็คือบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราธานีเลื่อยยาวลงไปจนถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาส
บริเวณดังกล่าวนั้นคาดการณ์ว่าคลื่นน่าจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับยังคงต้องย้ำเตือนประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณตามริมชายฝั่ง
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะทำกิจกรรมบริเวณดังกล่าวคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์คลื่นสูงซัดฝั่ง
รวมไปถึงชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังครับเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
เช้านี้ในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยนั้นมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันทีละภาคกันนะครับ
เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ

แต่ว่าช่วงเช้าครับหลายพื้นที่ยังคงมีหมอกนะครับ

ในการใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้าด้วยนะครับ
อุณหภูมิบริเวณทางตอนบนของภาค
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศานะครับ
ส่วน บริเวณทางตอนล่างเนี่ยนะครับ
อากาศเย็นครับต่ำสุดอยู่ที่สิบแปดองศา
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ไปดูที่บนยอดดอยกันหน่อยครับ

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเก้า องศาเซลเซียตนะครับ

ชาวอีสานเช้านี้ตื่นมาคงเจอกับหมอกเช้านะครับ
รวมไปถึงอาจจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่
ตอนบนของภาคยังได้สัมผัสอากาศหนาวนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียต

อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียต
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียตครับ

อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียต

มีเมฆเป็นบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า
รวมไปถึงมีหมอกหนาในบางพื้นที่เช่นเดียวกัน
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียตครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส

เช้าวันนี้นั้นมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียต

ใครที่จะออกเดินเรือห่างจากชายฝั่งอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ล่องใต้มาฝั่งอ่าวไทยครับวันนี้มีเมฆเป็นบางส่วนกับฝนฟ้าคะนองบางแห่งเฉลี่ยแล้วร้อยละยี่สิบ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุดวันนี้ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ข้ามไปฝั่งอันดามันกันบ้างครับ
เช้านี้มีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าขนองบางแห่ง

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียต
สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียต

ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เช้าวันนี้มีเมฆเป็นบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสาม องศาครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
นี่คือลักษณะอากาศนะครับในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย
ในระยะนี้เป็นช่วงที่มีอากาศแปรปวน
อย่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงในบริเวณปริมณฑล
และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกยังมีโอกาสที่จะต้องเจอกับสายฝนอยู่
ยังไงใครที่จะใช้ชีวิตรวมไปถึงทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้
ต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์เรื่องของสภาพอากาศเป็นพิเศษ
ส่วนชาวเหนือตอนนี้สถานการณ์หมอกควันนั้นก็เริ่มขยายตัวเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือพยากรณากาศในรู้ก่อนร้อนหนาว
คุณผู้ชมสามารถให้จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้

ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ